กองแผนงานอาธิกรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการออกสิบข้อปฏิบัติสำหรับตำรวจ
ในการป้องกันปรับรามอาทยากรรม
แล้วก็มีการออกสิบข้อเตือนใจประชาชน
ให้ระวังนะครับในช่วงของคริสต์มัสแล้วก็ปีใหม่ปีนี้
พลตำรวจตรีชัยพลฉัดชัยเดช
ผู้บังคับการกองแผนงานคดีอาทยากรรม
สำนักงานยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยมาตรการในการป้องกันอาทยากรรม
เนื่องในช่วงเทศกาลคริสต์มาสต่อเนื่อง
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยประชาชน

จึงป้องกันปราบรามอาทยากรรม
และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชน
โดยแบ่งเป็น สิบ ข้อที่ตำรวจควรปฏิบัติอาทิ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเน้นคดีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตร่างกาย
เพศทรัพย์อาวุธปืนยาเสพติด

กวดขันจับกลุ่มสถานบริการที่เปิดเกินเวลา
จัดสายตรวจออกไปตรวจตา
สวนสาธารณะที่เกรงว่าเป็นแหล่งมั่วสุม
และจัดกำลังตำรวจให้บริการประชาชน
ทั้งในสถานีตำรวจและนอกสถานีตำรวจรวมทั้งเส้นทางการจราจร
ขณะเดียวกันประชาชนก็จำเป็นต้องป้องกันตัวเองนะครับ
เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุอาทยากรรมอาทิไม่ใส่เครื่องประดับสวมใส่ทรัพย์สินมีค่า
หรือวางของทรัพย์สินมีค่าไว้ในรถยนต์นะครับ
ควรจะสำรวจทรัพย์สินและล็อกประตูหน้าต่างที่พักให้เรียบร้อยก่อนออกไปต่างจังหวัด
โดยสามารถเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจได้
ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถ
และหากพบบุคคลต้องสงสัยว่าเป็นคนร้ายให้รีบแจ้งตำรวจให้เร็วที่สุดครับ